Presented by เครื่องดื่มตาช้าง

อากาศยานนานาชาติอุตภเปาจังหวัดระยอง

กายนนี้ตั้งแต่เวลา๑๔นาฬิกา

งานนี้ไวจนห้ามกระพริบตา